ดีๆก่อนแล้วกันคุณผู้ชมการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพครับมีมติขยายเวลาลดค่าผ่านทางพิเศษฉลองรัฐที่ด่านทางด่วนพระรามเก้าหนึ่งโดยลดสิบบาทต่อเที่ยวสำหรับรถทุกประเภทครับไปจนถึงสิ้นปี
ข่าวดีต่อไปสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่จะเริ่มใช้รอบใหม่ในเดือนมีนาคมปีนี้
ในที่ประชุมครม.ครับทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกสั่งการให้กระทรวงการคลัง
ไปพิจารณาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพจากเดิมเนี่ยคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน
ก็จะเป็น ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน แต่เรื่องนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับ
และจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการใหม่ก็เพิ่มไปเกือบ ยี่สิบ ล้านคนอีกด้วย
รายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่จะประกาศในสิ้นเดือนนี้
ก็คือสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองครับ
ปิดท้ายด้วยข่าวไม่ดีสักหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาครับ
น้ำมันกลุ่มเบนซินโซฮอลได้รับ มีผลนะครับราคาขึ้นอีกลิตรละสามสิบสตางค์
ซึ่งเช้าวันนี้เบนซินลิตรละ สี่สิบสองบาทเก้าสิบหก สตางค์โซฮอล์เก้าสิบห้า ลิตรละ สามสิบห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์
ลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรเหมือนเดิมครับ